อิ่มบุญกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องไป ทำงานหารายได้กันหน่อย
เพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวเกษตรกรหลายคนที่ทำนาปลูกข้าวเนี่ย
ก็อาจจะต้องหาอาชีพเสริมในช่วงนี้ เยอะแยะมาก
ใช่ค่ะคุณคิดออกไหมว่าเดี๋ยวนี้เกษตรกรเขาหันไปทำอะไรกันเยอะขึ้น
เยอะแยะนะไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงกงเลี้ยงกบนะหรือว่าทำพืชผักสวนครัวที่สร้างอาชีพเสริม
แต่บางคนนี่บอกว่านี่ต้องเลี้ยงนี่เลย เลี้ยงอะไรคะ
เลี้ยงหนู โอ้ยผมมีวิธีแนะนำ อ๋อคุณชนะสิ เลี้ยงหนู
ถ้าเลี้ยงหนูเนี่ยนะมันมีวิธีอย่างแรกสำคัญที่สุด
คือ เอ๊ะคุณเลี้ยงอะไรคุณก็อย่าให้จับได้หมดเลย อย่าให้จับได้
เฮ้ยนี่เรื่องจริงเลี้ยง หนูแล้วอยากให้จับได้คือทำไมอะ
งูเงอมันมาจับไปกินไง อย่าให้หนูโดนจับ
เออแล้วที่สำคัญจะเลี้ยงให้ดีก็ต้องดูแลเอาใจใส่
หนูเนี่ยขับรถได้ ค่าเลี้ยงดูต้องมี

ของคุณละมาดูดีกว่าว่าอาชีพที่ดิฉันอยากจะนำเสนอเนี่ยมันดีกว่าการเลี้ยงหนูแบบคุณชนะมาก

ที่ที่เคยปลูกข้าวเนี่ยนะสามไร่เลยนะคะหันมาปลูกแตงโมแบบนี้เพราะว่าแตงโมเนี่ยเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยสามารถเพาะปลูกได้ดีในสภาพ

ซึ่งถือว่ารายได้เนี่ยดีดีกว่าการทำนาอีกโดยในช่วงการปลูกแตงโมเนี่ยนะคะ
ใช้ระยะเวลาสองเดือนถึงสองเดือนครึ่งก็เก็บเกี่ยวผลผลิตไปขายได้แล้ว
แปลว่าในช่วงหน้าหนาวระยะเวลาสั้นแบบนี้
สามารถปลูกแตงโมได้ถึงสองรอบก็คือสี่เดือนถูกไหม ครับ
แล้วก็ทำให้เกษตรกรนิยมปลูกกันมากในเขตพื้นที่ที่น้ำน้อยหรือพื้นที่ที่มันแล้ง
น้ำไม่พอแล้วก็สร้างรายได้ได้ดีอีกด้วยนะคะ
เป็นอีกหนึ่งอาชีพคือเกษตรกรเนี่ยว่างเว้นจากการทำนาเนี่ย
หลายคนก็ต้องไปหาอาชีพเสริมทำแต่ละพื้นที่ก็จะแตกต่างกันออกไป
อยู่ที่แบบว่าสภาพดินฟ้าอากาศต่างอย่างที่ภาคอีสานอย่างโคราชอย่างนี้
แรงหน่อยแตงโมเนี่ยมันไม่ต้องการน้ำเยอะแล้วก็ปลูกแบบระบบน้ำหยด
แล้วรายได้มันก็ดี เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลผลิต ครับ
ที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นอย่างดีในช่วงหน้าแล้งหรือว่าหน้าหนาวแบบนี้